ปฐุมธานีครับมีช่างแอร์ช่างแอร์ก็จะไปติดตั้งแอร์ให้บ้านหลังหนึ่ง
ปรากฏว่าก่อนจะติดตั้งเขาสับคัทเอาท์ลงแล้วนะ
แต่ปรากฏว่าโดนไฟดูดเสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นครับในหมู่บ้านที่ตำบลบางควัด

ที่ห้องนอนชั้นสองครับ
คือจุดที่พบร่างผู้เสียชีวิตคือนายเจษฎาเตรียมไทยสงฆ์
อายุ ยี่สิบห้า ปี ค่ะ
ร่างของนายเจษดาเนี่ยนอนหงายเสียชีวิตก็มีบาดแผล
คือตรงรอยมันเป็นรอยเป็นวงกว้างเลยนะ
แล้วตามนิ้วมือก็มีร่องรอยไฟไหม้

ตำรวจสภเมืองปฐุมธานีไปตรวจสอบพบว่า
ฝ้าหลังคาคุณผู้ชมฝ้าหลังคาของห้องนอน

และเศษชิ้นส่วนก็แตกเกลือนเลยนะ
หลังจากนั้นก็ได้มอบร่างของนายเจษดา
ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยส่งไปชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิต
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติต่อไป
เล่าแบบนี้ว่าเขาเองกับผู้ตายเนี่ยเป็นช่างแอร์

ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ก็มาติดตั้งแอร์ที่บ้านหลังเนี้ย ตนทำงานอยู่ชั้นล่างครับ
ส่วนนายเจษดาผู้ตาย ใช้บันไดต่อสายแอร์ที่ชั้นสอง ตนเองก็ทำงานอยู่เพลินๆนะ
ได้ยินเสียงคล้ายกับอะไรหล่นไม่รู้ ก็เลยตะโกนถามเจษฎาเจษฎาอะไรหล่นอะ ค่ะ
แต่ไม่มีเสียงตอบรับครับ ก็รีบขึ้นไปดูพบว่าอ้าวเจษฎาโดนไฟดูด
แล้วที่หน้าอกก็มีแผลเป็นรูเป็นรอยไหม้เลยเขารีบไปสับคัทเอาท์แล้วก็เบรกเกอร์ลงทุกตัวเลยครับ
แล้วก็เรียกให้รอปภมาช่วยกันหน่อยแต่ก็ช่วยไม่ทันครับ
ก็เลยมีการแจ้งตำรวจไปนายเกรตยะยืนยันว่าก่อนที่พวกเขาจะต่อไฟเชื่อมกับแอร์
พวกเขาสับคัทเอาท์แล้วก็เบรกเกอร์ลงแล้วแต่พบว่ามันยังมีไฟอยู่ครับ
ยังมีไฟแล่นอยู่ทำให้เกิดเหตุสลดแบบนี้ ก็ยังไม่สามารถจะระบุได้ว่า
สาเหตุเกิดจากความประมาทหรือว่าเป็นอุบัติเหตุ
ซึ่งตำรวจจะเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไป
ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับครอบครัวของนายเจษฎาผู้เสียชีวิตนะฮะ